คุณผู้ชมคะเตือนกันไว้ก่อนเลยละกันเดี๋ยวเผื่อใครทานข้าวอยู่เดี๋ยวจะมาบอก

เมื่อวานมีคุณผู้ชมบางท่านนะทานข้าวอยู่แล้วก็บอกว่าทำไมเลือกข่าวแบบนี้มาอ่านได้ยังไง มีข่าวจิ้งเหลน
ขอถามคุณผู้ชมแบบนี้ใครไปเคยเจอของแปลกปลอมในอาหารที่มันเด็ดกว่าจิ้งเหรนในข้าวหลาม
ส่งมาบอกหน่อยว่าเคยเจออะไรมาบ้าง
เตือนเตือนคุณผู้ชมอาจจะกระเทิบตัว
คือวันนี้จะไปตามล่ากันต่อนะคะตกลงแล้วไอ้ข้าวหลามกระบอกจิ้งเหรนเนี่ย

เพราะว่า คือเห็นภาพแล้วดิฉันก็เหนื่อยหน่ายใจเหมือนกันกับไอ้จิ้งเหลนตัว
เมื่อวานมันมีข่าวว่ามันเป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
แล้วไปโจมตีร้านข้าวหลามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าผู้ที่ซื้อข้าวหลามอันนี้มาก็คือนางจันโทแก้วพวงค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าไปซื้อข้าวหลามจังหวะรอรถไฟช่วงกลับจากไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดสุรินทร์ประมาณสักตีสี่ตีห้า
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ ทีวีประจำ จังหวัดสุรินทร์ก็เลยลงพื้นที่ ที่สถานีรถไฟเลยเอาไหนไปดูซิประมาณ ตี สี่ หัวมันนะ
ก็ไปเจอบรรดาแม่ค้าที่ขายข้าวหลามขายทัวร์แล้วก็ขายขนมต่าง
ลงจากรถไฟมาเตรียมหาบเร่ขายของในตัวเมืองสุรินทร์ค่ะ
สอบถามนางเตี้ยแสนศรีแม่ค้าหาบเร่ชาวร้อยเอ็ดนะก็บอกว่า
เหตุที่ว่าเจอข้าวหลามในเจอจิ้งเหรนในข้าวหลามเนี่ยนะคะ
ก็มันน่าจะเป็นไปได้แหละว่าระหว่างที่มีการทำข้าวหลามอะ
คงจะไม่ได้เคาะดูไม้ไผ่ให้ดีก็เลยไม่เห็นว่ามีจิ้งเหรนนอนขดอยู่ข้างใน
อยากจะฝากไปถึงแม่ค้าทุกคนเลยนะคะว่า
คนที่ทำข้าวหลามเนี่ยช่วยใส่ใจความสะอาดด้วย
ดูไม้ไผ่ให้ดีทุกกระบอกเลย
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเสียลูกค้า
ส่วนแม่ค้าที่มาขายในช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาบอกว่า
น่าจะเป็นกลุ่มแม่ค้าที่รับข้าวหลามมาจากบ้านท่าศิลา

เพราะว่าเขาจะมากันแต่เช้าแล้วก็จะรอขึ้นรถไฟไปขายทางบุรีรำและโคราช
คือแม่ค้าที่มาขายของตรงนี้เนี่ยหลายเจ้า
แล้วก็รับมาจากหลายพื้นที่ด้วย
ถามแม่ค้าอีกคนนึงเป็นชาวศรีสะเกดนะคะ
ก็เพิ่งจะลงรถไฟมาเลยค่ะจากศรีสะเกดก็บอกว่า
ที่สถานีรถไฟเนี่ยมีบรรดาแม่ค้าหาบเร่ขายของจากหลายจังหวัด
ทั้งสุรินศรีสะเกดร้อยเอ็ดเขาก็รวมรวมตัวกันมาค่ะ

ส่วนข้าวหลามเนี่ยจะมีพ่อค้ามาส่งที่ตลาดสด
ก็มาจากที่อำเภอพยักภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามบ้าง
มาจากบ้านท่าศิลาตำบลเมืองแก่อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์บ้าง
แล้วก็มาจากอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดบ้าง

ก็น่าจะเป็นจากที่บ้านท่าตูมนี่แหละ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ขึ้นรถที่สุรินตีห้าเนี่ย
เขาก็จะไปขายต่อที่บุรีรำโคราช

ถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ทำข้าวหลามขายนะคะ
ดูไม้ไผ่เคาะไม้ไผ่ให้ดีทำให้สะอาด
คนรับมาขายไม่รู้เรื่องหรอกขายอย่างเดียว
แต่ว่าพอเกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย มันก็มันก็โดนกันไปหมดนะคะ ตัวอะไรอะ มด เนี่ยเนี่ย
ทุกคนใครก็อยากกินของสะอาดของอร่อยกันทั้งนั้น
ถ้าอยากจะประกอบอาชีพนี้กันก็ ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วย สถานี รถไฟ สุรินทร์
เป็นแม่ค้าพ่อค้าเหมือนกันก็ช่วยกันดูแลนะคะ
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้บริโภคนะครับ